แท็กซี่คันหนึ่งแหมก็รับผู้โดยสารนะจากที่ดอนเมืองไป
เอาไปส่งที่พัทยาไม่พอค่ะขากลับมันเหงาเนอะทำไม
แวะดื่มสักหน่อยแต่คุณอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครว่า
แล้วถ้าคุณจะดื่มคุณจะเมาคุณก็ไม่ต้องขับ
สภาพความเสียหายเป็นยังไงจบที่เสาไฟด้วยค่ะ

สองจังหวะแล้วยังไม่พอนะ เดี๋ยวขอดูคลิปเต็มๆอีกทีนึง ใช่ ไหนไหน
เนี่ยเขาขึ้นฟุตปาดนะทางเท้าที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่
ชนเสาไฟก่อนสักพักหนึ่งมีคนออกไปนะฮะออกไปเรียกว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ตัวเขาเองเนี่ยพยายามจะขับหนีถอยถอยชนบ้านคนอื่นเขาอีกทีนึง
แล้วยังไม่จบฮะจังหวะสามปล่อยภาพไปเรื่อยนะครับเขาพยายามจะขับหนีเหมือนกัน
ไม่ได้จบแบบเสียชีวิตแต่รถพังพินาศเลยนะฮะ
แล้วคุณต้องมาชดใช้ค่าเสียหายอีกเท่าไหร่อันนี้นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเองคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเนี่ยไม่ต้องอธิบายอะไรแท็กซี่คันนี้
เดี๋ยวก่อนอาจจะมองไม่เห็นสีอะไรเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ
อันนี้คือเส้นถนนสุขุมวิททางเข้าพัทยาตอนแรกอย่างที่เห็นเลย
เกยฟุตบาทเสร็จไปเสาไฟฟ้าเสร็จโอ้โหถอยหลังอีกต่างหาก
ชนเกาะกลางจบที่เสาไฟอีกชาวบ้านบอกโอ้เดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนเลย
สิ้นฤทธิ์อยู่กับเสาไฟฟ้าตอนสุดท้ายแต่เห็นที่เขาเจ็บอะ ก็มาจากแรงกระแทกนี่แหละ
แต่อยากให้ดูความเสียหายด้วยนะคุณคือบ้านประชาชนที่อยู่ริมถนนเนี่ย
รั้วรั้วหนึ่งนะฮะมีภาพบ้านใช่ไหมครับ
บ้านประชาชนที่เป็นรั้วเหล็กเป็นประตูเหล็กเนี่ยทะลุเลย
ประตูรั้วเพราะเขาจังหวะถอยไง ใช่ เนี่ยโบ๋เลย
เพราะโดนรถแท็กซี่เนี่ยถอยชนนะฮะ ค่ะนี่แหละค่ะสุดท้ายก็สิ้นฤทธิ์นะคะ
แล้วก็มีสภาพตัวเองเนี่ยปากแตกก็เลือดกบปากนะคะ
หมดแรงเลยนั่งอยู่ริมทางเท้านายคนนี้ค่ะ
ชื่อนายธนิษฐ์แก้วกล้าชัยวุฒิอายุหกสิบห้าปีแล้วอะ
ตอนที่ทั้งชาวบ้านทั้งตำรวจไปไม่ต้องพูดถึงกลิ่นเหล้าอะ
คลุ้งไปหมดเลยค่ะทีนี้ตำรวจบอกว่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องแบบนี้
ต้องพาไปโรงพักจับเป่าแอลกอฮอล์กันสักหน่อย
คุณว่าเท่าไหร่ อืม โอ้เดี๋ยวเขามีให้ดูไหมมีภาพ อยากรู้ฮะ
ดูภาพเป่าแอลกอฮอล์หน่อยค่ะ นี่ไอ้เครื่องเป่าเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ฮะคุณ
โอ้โห จะสามร้อยอยู่แล้วอะ พี่พี่ไปดื่มอะไรมาขนาดนี้
พี่พี่แบบเมามากนะคะแบบนี้เนี่ยค่ะสองร้อยแปดสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินไปตั้งกี่เท่า
ตัวนายธนิษฐ์บอกแบบนี้ก็พูดแบบมึนๆงงๆอะค่ะเพราะยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเมาค่ะฟังเสียงค่ะ
คือลุงจะมาส่งลุงมาส่งลูกค้าที่พัทยา ใช่
ลุงมาชนเนี่ยที่สัตหีบได้ไง
มองไม่เห็น
นักข่าวก็ถามพี่จะไปตรงไหนกันแน่
พี่บอกว่าพี่มาจากสุวรรณภูมิ

จากดอนเมืองมาส่งลูกค้าที่พัทยา

ทำไมถึงมาทางสัตหีบเนี่ยทะลุมาถึงนี่เลย ใช่

ดูจังหวะนี้นิดหนึ่งนะเขาลุกแทบไม่ขึ้นฮะ
ตอนแรกนั่งอยู่ซอกเสาลุกแทบไม่ขึ้น
พอขยับมาได้ก็มาเป็นห่วงกันชนรถตัวเอง
แต่ตำรวจต้องพาไปโรงพักแล้ว
ส่วนรถคันนี้ก็ยึดไว้เป็นหลักฐานนะครับ

และเรื่องทรัพย์สินความเสียหายต้องชดใช้เท่าไหร่เนี่ย
แล้วนี่ขนาดพี่ขับมาถึงแค่สัตหีบ
พี่ยังรถเละไปชนแบบนี้

เคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ